เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปจับงูใหญ่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นเกิดเรื่องลี้ลับขึ้นค่ะ

ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ

ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากคนงานขับรถแบ็คโฮ
ที่ปรับพื้นที่อยู่บริเวณหลังศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่ง
เขาพบงูตัวใหญ่ไม่ทราบชนิดนะคะ
ขอให้มาช่วยจับออกหน่อยตัวใหญ่จริง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสองนายลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
แล้วก็พบจุดนี้งูมันนอนแน่นิ่งติดกำแพงอยู่แบบนี้
เดี๋ยวน้องใบตองถ้าดูไกลเนี่ยโอ้โห
ใหญ่นะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วบอกไม่ถูกจริงๆว่ามันเหลือมหรือหลาม
ใช่ลักษณะของมันตัวสีดำ
แต่ผิวหนังมันเหมือนเปื่อยแล้วก็หลุดร่อนด้วย
ทางเจ้าหน้าที่เขาต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ

และเขาต้องจับงูด้วยใช้มือเปล่าแบบนี้นะ

ใช้มือเปล่านะคะดึงที่บริเวณหางงู
แล้วลากมันออกมาที่โล่งแจ้งก่อน

อุ้ย มันใหญ่ มาก ใหญ่มากคืองูพยายามจะเลื้อยหนีแล้วจะฉกเจ้าหน้าที่อยู่หลายครั้งเหมือนกัน โอ้ โห ใหญ่มาก
คุณดูดิใช้เวลานานมากเกือบ สามสิบ นาทีนะ ถึงสามารถสยบงูตัวนี้ได้อะนี่ นะครับเป็นไงฮะ

เจ้าหน้าที่คนนึงเจ็บตัวไปก็มีนะคะ

และสุดท้ายก็พบว่างูตัวนี้นะเป็นงูเหลือม

โหสี่เมตรกว่าคุณ
โอ้โหสี่เมตรกว่า สี่เมตรกว่าเห็นไหม
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะจับมันใส่ถุงกระสอบปุ๋ย
เพื่อที่จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วคุณดูดิ
ตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ยหลังจากมีการจับงูในวันนั้นนะคะ
คุณวิชาจินดานินเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนที่จับงูตัวนี้
เขามีอาการป่วยคุณ
เพราะเขาเชื่อว่างูตัวนี้เป็นงูเจ้าที่
เดี๋ยวไปฟังเขาเล่าดีกว่าว่าเขามีอาการยังไงบ้าง
ก็หลังจากเอางูจับงูเรียบร้อยแล้วนำไปปล่อย
เกิดอาการป่วยแล้วก็มีอาการหนาวร้อนครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่ครับ
อาจจะใช่เพราะว่างูลักษณะตัวสีดำครับ

ดูจากลักษณะเนี่ยงูเนี่ยน่าจะอายุเยอะแล้ว
คุณวิชาบอกว่าตอนที่เอางูไปปล่อยธรรมชาติเนี่ยนะ
เขานำหินเขี้ยวงูเนี่ย

แล้วก็ดันพลาดไปโดนหัวของงู

นึกออกไหมให้ไล่ให้มันไปให้เดินเดินเดินทางไปเลื้อยไปแต่บังเอิญไปโดนหัวของงู คือจะไล่งู
ก็เลยทำให้งูบาดเจ็บเขาก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่มาของอาการป่วย
ก็คือว่าอาจจะแบบไปทำร้ายงูอะไรอย่างนี้
แต่ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ รกร้าง เนี่ย ชูขึ้น
แล้วพอมีการปรับพื้นที่ปรับหน้าดิน
ก็มักจะเจองูไปอาศัยอยู่แบบนี้แหละครับ

ที่โล่งอะไรอย่างนี้เป็นไปได้